คุณผู้ชมฮะจากกรณีอุบัติเหตุนะครับที่น้องมิ้นโดนเศษของตะไหล่
หรือว่าพลุที่จุดในงานศพนั้นตกลงมาใส่ศีรษะนะครับ
กลายเป็นเรื่องที่ต้องถอดบทเรียนถึงอันตรายจากการจุดพลุจุดตะไลด้วยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดมีการเปิดเผยคลิปในจังหวะที่น้องมิ้นถูกเศษของตะไล

คุณผู้ชมติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานนะครับ
นี่เป็นภาพนาทีที่เด็กหญิงนัชชาสวัสดีหรือน้องมิ้นอายุสิบปี

ป สี่ โรงเรียนอาจวิทยาคารตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
กำลังเดินมากับเพื่อนสองคนหลังเลิกเรียนเตรียมจะกลับบ้าน
แล้วพอมาถึงหน้าโรงเรียนถูกบ้างไฟเล็ก
ซึ่งจะเห็นว่ามีควันตกจากท้องฟ้าลงมาใส่ศีรษะอย่างแรง

ก่อนที่จะตั้งสติได้แล้วกลับมาดูน้องมิ้นที่นอนหมดสติอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาหลังเลิกเรียนของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
จุดมาจากงานชาวภารกิจศพที่วัดหน้าพระธาตุ
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
นางสาวชายาดาบัวตะคุผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
สามีขับรถพามารับลูกสาว
ขณะเลี้ยวเข้าโรงเรียนเห็นวัตถุบางอย่างตกลงมาใส่ศีรษะน้องมิ้น

จึงขับรถไปจอดที่สนามฟุตบอลแล้วรีบวิ่งไปดูน้อง
พบว่ามีไม้เสียบอยู่ที่ศีรษะ
และน้องนอนคว่ำหน้าไม่มีสติ

ตอนนั้นน้องนอนคว่ำหน้าอยู่ค่ะ
ล้มทั้งยืนแบบนอนคว่ำลงไปเลย
มันเกิดเร็วมากแล้วแบบมันไม่คิดว่าจะแบบหล่นลงมาโดนน้องพอดี
ใจสลายค่ะแบบสงสารมากเลยตอนนั้น
พี่ก็ใช่พี่ก็ยืนร้องยืนร้องไห้
ทีมข่าวได้ไปที่บริเวณที่มีการจุดบ้างไฟ
พบร่องรอยการจุดบ้างไฟเศษบ้างไฟที่ระเบิด
และพบบ้างไฟที่ยังไม่จุดถูกนำไปซุกซ่อนไว้ที่บริเวณกอไผ่
ขนาดเท่ากับท่อน้ำปลาปลาที่ใช้ตามบ้าน
มีฟอยสีเงินพันรอบตัวบ้างไฟ
น้ำหนักที่ยังไม่ได้จุดไฟหนึ่งกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับการลงพื้นที่มาที่เมนเผาศพ
ในวันที่เกิดเหตุนะครับเราได้มาเจอกับบ้างไฟนะครับ
หนึ่งในลูกที่จุดไม่ขึ้นนะครับ
ถูกซุกซ่อนเอาไว้ที่บริเวณกอไผ่
นะครับ แล้วก็มีหางเป็นไม้ไผ่ครับ ความสูงความยาวก็
น่าจะประมาณสักไหล่ผมพอดีครับประมาณเมตรกว่า
ซึ่งน้ำหนักก็ประมาณสัก เกือบกิโลได้นะครับ
แล้วจะมีลวดนะครับพัน รอบๆเพื่อที่จะทำให้จุดขึ้นฟ้านะครับ
แล้วก็ลักษณะจะเป็นไม้ปลายแหลมนะครับ
ซึ่งหากตกลงมากระแทกหัวก็มีโอกาสที่จะ ทะลุได้นะครับ
แล้วก็มีน้ำหนักมากซึ่งแรงกระแทกก็อาจจะทำให้น้องนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
เหตุการณ์นี้นางสาวพัชรีช่วงจะโปะแม่ของน้องมิ้นยังรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
คาดคิดว่าลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอจะมาเคาะร้ายขนาดนี้
ส่วนคนที่จุดบั้งไฟเล็กสองคนรวมถึงญาติพี่น้องของคนจุดบั้งไฟได้เข้ามาพูดคุยขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
พร้อมกับยอมรับผิดและยืนยันจะรับผิดชอบทุกอย่างโดยอยากให้เคสน้องมิ้นเป็นเคสสุดท้าย
ตอนนี้อยากให้น้องหายไวหมอบอกว่าให้ทำใจเพราะน้องอาการหนัก

ส่วนความคืบหน้าของคดีพันตำรวจเอกชนัดกวีขาวฉลาม
ผู้กำกับการสภ.ปักธงชัยระบุว่าพนักงานสอบสวนได้เรียกผู้ก่อเหตุจุดพลุบั้งไฟทั้งสามคนมาสอบปากคำแล้ว

บั้งไฟที่นำมาจุดเป็นของเพื่อนของญาติผู้เสียชีวิตที่ซื้อมานานแล้วสำหรับใช้ในงานอื่นแต่ไม่ได้ใช้จึงเก็บไว้
และเพิ่งนำมาจุดในครั้งนี้เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต ซึ่งมีอยู่ห้าบั้ง
คาดว่าบั้งที่สี่เป็นบั้งที่ตกใส่น้องมิ้น
เบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินคดีกับชายสองคนที่จุดบั้งไฟเล็กในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเกิดอันตรายสาหัส
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน